ร้อนแรงดีกว่านะคะถ้ำนาคา
ตอนนี้บอกเลยว่ากำลังมาแรงสุดนะคะ
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เนี่ยเอาหลายคนนะ
อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อยากจะขึ้นไปสักการะสักครั้งหนึ่ง

อย่างคนนี้เลยคุณผู้ชมค่ะน้องนิวค่ะคุณนิววงศกร
แล้วก็น้องนาวที่สาน่านั่นเองสองคนนี้ก็เราเห็นภาพแล้วเนาะ
เขาก็ขึ้นไปกันนะคะก็เพิ่งจะเดินทางไปที่ถ้ำนาคาบึงกาลนั่นแหละ
ความตั้งใจแรกเลยก็คืออยากไปสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองค่ะ
ประจวบเหมาะกับว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังมีผลงานเกี่ยวกับพญานาคด้วย
ก็เลยถือโอกาสดีนะเวลาลงตัวอะไรแบบนี้
ก็เลยเดินทางขึ้นไปสักการะด้วยตัวเองค่ะโอ้น้องน้องนาวสวยจังเลย
ส่วนตอนนี้สถานการณ์ที่ถ้ำนาคาค่ะที่กำลังมีข่าวนะว่าคนเยอะเลยเบียดเสียดเนี่ย
หนุ่มนิวค่ะบอกว่าจริงพี่คนก็เยอะมาตั้งนานแล้วแหละ
แต่ก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่สามารถจัดการได้
แล้วก็คนที่ไปนะขอนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ขอให้ทำความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แล้วกัน
เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำเนาะนะคะไม่ดื้อนะ

คือน้องกับผมเนี่ยจะเล่นละครที่เกี่ยวกับพญานาค นะครับ
แล้วก็พอรู้ว่าจะได้เล่นละครปุ๊บ
แล้วมันตรงกับกำหนดการที่เราจะไปพอดี
มันได้เล่นละครที่เกี่ยวกับพญานาค
เราก็ควรจะเดินทางไปสักครั้งหนึ่งไปแบบ ขอพร
หรือว่าขอให้งานที่เราจะต้องถ่ายทอดเป็นพญานาค
เป็นอะไรอย่างนี้ครับให้มันออกมาสมบูรณ์
ผมอยากให้แบบ ไปทำบุญไปไหว้พระเนี่ยไปด้วยความสบายอกสบายใจ
แล้วก็ได้อะไรดีๆกลับมามากกว่าคนเยอะมานานแล้วนะครับแล้วก็
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่นั่นเนี่ยเขาก็จะอำนวยความสะดวก
แล้วเขาก็จะคอยบอกเราว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ดาราเขาฮิตไปสองที่กันใช่ไหมอันนี้คุณนิวเขาไปถ้ำนาคาใช่ไหม

คือเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าล่าสุดคือตอนนี้ถ้ำนาคีเนี่ยปิดชั่วคราวนะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีพบผู้ติดเชื้อที่เดินทางขึ้นถ้ำกันไปก็เพื่อความปลอดภัย
แล้วก็หลังจากนี้คุณผู้ชมถ้าจะเปิดเมื่อไหร่ติดตามข่าวสารจากเพจของจังหวัดเขาได้ด้วย
แต่นะคะยังเปิดอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าไปก็เว้นระยะห่างอะไรหน่อยนะ คือเพื่อนไปมาก่อนหน้านี้โอ้โหคนเบียดกันเลยอะ